คุณผู้ชมที่ระยองค่ะมีอดีตสามีวางแผนกับเพื่อนตัวเอง
ล่อลวงอดีตภรรยาที่ทำงานเป็นเหมือนสาว entertain รับชงเหล้าอะค่ะหลอกให้ออกมา
ทำทีเป็นเหมือนจะจ้างงานหลอกให้ออกมาเพื่อที่จะทำร้ายร่างกาย
แต่พลเมืองดีก็พยายามจะช่วยนะคะอันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถ
รถสไลด์กำลังยกรถขึ้นจะเห็นรถกระบะสีดำของในเต้ผู้ก่อ
เหตุที่ฉุดนางสาวจุ๋มอายุยี่สิบแปดปีอดีตภรรยามาทำร้าย
ขับสวนเลนมาด้วยความเร็วค่ะพลเมืองดีพยายามจะช่วยกันฉายไฟเพื่อให้รถหยุด
แต่ในเต้ไม่ยอมหยุด เหยียบคันเร่งมาทางกลุ่มพลเมืองดี
จนต้องกระโดดหนีลงข้างทางเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพนิคมพัฒนาได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ให้ช่วยนำกำลังไปช่วยเหลือนางสาวจุ๋มที่ถูกอดีตสามีอุ้มขึ้นรถกระบะไป
ขับผ่านไปที่บริเวณซอยหกสายนิคมพัฒนาค่ะ
ตำรวจตามไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งพลเมืองดีบอกว่านางสาวจุ๋มถูกจับตัวมาที่นี่
เจอจริงนะคะเจอจุ๋มจริง
อยู่ในสภาพที่หวาดกลัวแล้วก็มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายเต็มไปหมด
เต้อดีตสามีถูกพลเมืองดีควบคุมตัวเอาไว้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุมีคนอ้างตัวว่าชื่อบังเจมาจ้างให้ไปชงเหล้า
ไม่รู้เลยว่าบังเจเป็นเพื่อนกับในเต้อดีตสามีที่เลิกกันไปนานมากแล้ว
ก็เลยยอมรับงานนะคะ
นัดพบกับบังเจซอยสี่นิคมพัฒนา
พอมาถึงจุดนัดพบอ้าวในเต้อดีตสามีอยู่ด้วย
เต้มาเลยเอาปืนเอามือขออภัยเอามือตบหัว
เอาเหล็กตีแขนขวาจนเจ็บไปหมดนะคะ
แล้วก็ใช้กำลังฉุดขึ้นรถกระบะสี่ประตูสีดำ

ระหว่างทางเธอพยายามจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
พอไปถึงบริเวณซอยหกมีรถประสบอุบัติเหตุตกข้างถนน
พลเมืองดีเป็นอาสากู้ภัยรถสไลด์กำลังใช้สลิงเพื่อยกรถขึ้นมาค่ะ
แต่เต้คือไม่ชะลอรถเลยไม่สนใจไม่อะไรขับฝ่าไปแบบเร็วมาก
จุ๋มก็พยายามเปิดประตูร้องขอความช่วยเหลือ

พลเมืองดีได้ยินก็เลยตามไปแล้วก็แจ้งตำรวจตำรวจก็ตามไปด้วย
เธอก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะในเต้กับเพื่อนวางแผนหลอกเธอออกมาเพื่อที่จะทำร้ายเธอค่ะ
กลัวค่ะก็ร้องไม่มีใครช่วยเลยสักคนเดียวก็ไม่มีใครช่วย

ไม่ค่ะเขาลากขึ้นรถแล้วเขาก็ต่อยหัว พอหนูจอดรถใช่ไหมคะเขาก็ถือเหล็กมาแล้วเขาก็เอาเหล็กฟาด

ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
แล้วนี่เกิดจากความหึงห่วงหรือเกิดจากอะไรครับเคยได้คุยกับเขาไหม
เหมือนจะมาตามกลับค่ะ

วันนี้สองสามีภรรยาเจ้าของรถสไลด์ไปพบตำรวจสภนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนกำลังยกรถลูกค้าที่ประสบอุบัติเหตุมีกระบะวิ่งมาแบบเร็วมากถึงขั้นไปเฉียวรถสไลด์จนลวดสลิงขาด
กันชนหน้าหลุดถาดพื้นสไลด์เบี้ยวได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือออกมา
ตอนแรกเอ๊ะงงเสียงอะไรนึกว่าเสียงเด็กร้อง
หันไปมองตามเสียงผู้หญิงพยายามเปิดประตูจะกระโดดลงมาค่ะ
เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจและขับรถตาม
พอไปถึงตัวในเต้ผู้ก่อเหตุทำทีเหมือนจะวิ่งหนี
ก็เลยไปคว้าตัวเอาไว้แล้วต่อยไปสามทีเพื่อหยุดนะคะ
ผู้เสียหายก็วิ่งมาหาเพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ ประตูเปิดแบบนี้เลยเหรอ ใช่ แล้วประตูเขาก็กระแทกหน้ารถ ประตูเปิดไปตลอด แล้วเขาก็จะลงมาอย่างเงี้ย ประตูมันกระแทก จะหนีครับ เนอะ อ๋อคือเขาจะกระโดด จะหนีด้วยแล้วผู้ชาย
เราเห็นไหมว่ามีใครดึงขาตามที่เขาแจ้ง เรื่องทางคดีนะคะตำรวจสภ.นิคมพัฒนาก็บอกว่าเรื่อง

คือสองคนนี้เขาจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมาย
แต่การกระทำที่รุนแรงแบบนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่ดี
ไม่ใช่ว่าเป็นสามีภรรยากันและจะทำร้ายร่างกายกันได้
ไม่ใช่พูดกันว่าเรื่องปกติผัวเมียตีกันอะไรแบบนี้มันไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องปกติตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดี
คือในเต้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
และข้อหาขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ